ได้ก็คือเดี๋ยวปูเริ่มตั้งแต่ต้นเลยดีกว่าเพื่อความ เข้าใจเพราะปูเองก็เป็นคนตรงๆ อืม
จริงเดือนนี้มีอีเวนต์เข้ามาสี่งานตั้งแต่ข่าวนี้ออกมาปูไม่รับ
เพราะส่วนตัวโดยปูคิดว่า ข่าวที่ไม่ได้เกี่ยวกับปู
โดยตรงแต่คนที่ปูรักที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้

ปูหาเงินจากข่าวนี้ไม่ได้
เพราะปูมีหลายเรื่องที่ปูอาจจะต้องแก้นิดนึง

เรื่องข่าวคือเขาย้ายมาอยู่เมืองไทยอะเพื่อที่จะอยู่กับแฟนเขา
ไม่ได้รู้จักใครเพื่อนและพ่อแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เพียงแค่เพราะว่าปูไม่ยอมเสียสละอาชีพ
ปูมีเด็กที่ปูให้ทุนการศึกษาห้าคน

ยังไม่จบสักคนยังอยู่มัธยมบางคนอยู่มหาลัยบางคน
ปูไม่เคยพูดว่าปูเป็นคนดีหรือเป็นนางฟ้า

เขาเป็นคนที่มีอารมณ์รักโกรธโลภหึงยังมีกิเลส

แต่สิ่งที่ปูเชื่อตลอดที่ทำงานสังคม
คือเพราะว่าพี่ดูประเทศเราสิ

และดาราเป็นบุคคลที่มีโอกาสเยอะมาก

เพียงเพราะปูคิดว่าปูมีความรับผิดชอบ

ทำงานสังคมเกือบเจ็ดปีครึ่ง

นางฟ้าภาพลักษณ์จากสวรรค์

และไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็น ปูคือมนุษย์เนี่ยแหละแต่แต่มนุษย์คนนี้เห็นอะไรมาเยอะจนรู้สึกว่า พอละปูได้เห็น
โอกาสเยอะแยะ ปูเข้างานปูก็ได้ค่าตัวแล้ว แล้วคนครึ่งค่อนประเทศที่ไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำ
ป่วยอยู่บนเตียง ปูขอร้องให้ปูมีภาพลักษณ์ที่จะหารายได้ต่อไป
โดยอย่าทำให้ปูบั่นทอนจิตใจเลย เพราะทุกวันนี้ ที่เขียนว่ากูต้องตาสว่าง
พี่ปูตาสว่างไม่พอเหรอ ปูเดินข้างทางปูก็ตาสว่างแล้ว
ปูเลี้ยงเด็กเมื่อวานขึ้นไปนครศรีธรรมราชไปหาเด็กที่ปูให้ทุนการศึกษา
แม่เขาทำทำงานอยู่ในปั๊ม พ่อเขาทำงานอยู่ในสวน
เขาใช้เงินเดือนละแค่พันห้าพันห้ากับคนในกรุงเทพ
ข้าวมื้อหนึ่งไหมบางคน แต่เราเห็นถึงความยากลำบากเขา
ปูไม่จำเป็นต้องเอาวันว่างปูบินขึ้นไปทำอะไรแบบนั้น
แต่ที่ทำทุกวันนี้ปูท้ออยู่แล้วปูเหนื่อย
และเหตุผลที่ปูไม่ได้ไปต่อกับแมททิวจริงๆเดี๋ยวปูจะมันเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดนึง
กะปริบกะปรอย แต่นั่นคือสำหรับปูนะ
แต่ในเรื่องของแมททิวข่าวอักษรย่อ
ปูเข้าใจปูรักพี่นักข่าวว่าปูมีทุกวันนี้ก็เพราะพี่
เราอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วสิบเจ็ดปีเต็มๆ
ปูมีโฆษณา มีหัวข่าว ไปเดินพรมแดง

หนูรักและเคารพอาชีพนักข่าวมากที่สุดจริง ๆ เพราะโบมีทุกวันนี้และดาราทุกคนมีทุกวันนี้
ก็เพราะพี่ๆเหนื่อยแล้ววิ่งมามาเขียนข่าวเราในงานนี่แหละ รถก็ติดเหนื่อยก็เหนื่อยต้องรอหลายชั่วโมง
ประชาชนอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้แต่ปูรู้ ดาราเองก็รู้
บางครั้งเขียนเวอร์เพื่อให้คนคลิกไลค์แชร์คอมเมนต์ แล้วการคลิกไลค์แชร์คอมเมนต์
บางครั้งทำร้ายภาพลักษณ์และจิตใจคนหนึ่งมาก

แล้วคุณแมทธิวเป็นชาวต่างชาติ
ที่ไม่มีพื้นที่ที่จะพูด

มันคือสิ่งที่คนคิดบูออกรายการกับเขา

แต่บ้านเขาโอเคมีมีเงินใช้

และคำคำว่าปลอมมันแรงมาก
เพราะว่าในใจปูมองว่าเขาสูญเสียคู่มั่นเขาแล้ว
แล้วมาเจอข่าวนี้ในช่วงเวลาที่เราตัดสินใจว่าเราลดสถานะแล้ว

เพราะเขาก็ไม่คิดว่า จุดจบของการที่เราจะคุยกัน มันจะมาด้วยคำพูดที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขา
เพราะเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับอาชีพปูเขาไม่ได้มีรายได้จากปูรายได้ของปูคือรายได้ปู
แล้วก็ชื่อเสียงของปูก็คือชื่อเสียงปู และทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราไปกันไม่รอด
ณตอนนี้ที่ปูคืนแหวนเข้าไปแล้ว ปูไม่จำเป็นต้องซื้อแหวนตัวเอง
เพราะตอนนี้ปูยังมีปูยังมีผลงานค่อนข้างมีโฆษณามีอาชีพ
ที่การแต่งงานของปูอะมันจะเปลี่ยนความรับผิดชอบในชีวิตปู อันนี้คือเรื่องจริง
การแต่งงานยูมีความรับผิดชอบของการเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นแม่ของลูก
พอใกล้วันแต่งงานขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆเราวางวันไว้แล้วเป็นปีหน้าเป็นเดือน
ปูปูมองว่าชีวิตปูยังไม่พร้อมที่จะสละในสิ่งที่ปูสร้างไว้ในเมืองไทย
เพราะสุดท้ายเวลาเราพบชาวต่างชาติ คนใดคนหนึ่งต้องสละชีวิตตัวเอง
ไม่เราย้ายไปอยู่กับเขาเขาต้องย้ายมาอยู่กับเรา
แล้วคนไหนจะยอมเสียสละชีวิตตัวเองมากกว่า แล้วคนไหนควรจะเสียสละชีวิตตัวเองในวัยสามสิบ
แล้วเราจะเสียใจที่หลังไหมถ้าเราเสียใจที่หลัง
เราจะเป็นภาระพ่อแม่เราทั้งๆที่เราสร้างมาขนาดนี้
ลูกที่คลอดมาจะทำยังไงต่อปูคิดคำถามพวกนี้หมดเลย
และสุดท้ายปูคิดว่าเด็กที่ทุนการศึกษา ห้าคนชีวิต
พี่ความรับผิดชอบปูเยอะมาก

ปูแต่งไม่ได้ไม่ใช่เพราะปูไม่รัก
ปูรักเขาสุดหัวใจเขาเป็นผู้ชายที่ดีมาก
เขาเป็นแฟนที่ซื่อสัตย์กับปูไม่เคยมีผู้หญิงคนอื่น

เห็นคุณค่าปูพอที่จะแต่งงานกับปู

เราแต่งงานแล้ว แล้วสมมุติ
เราเราไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝัน

และปูรู้สึกว่าปูยอมเจ็บวันนี้
เผื่อที่เขาจะได้ในสิ่งที่เขาคู่ควร
เพราะปูเลือกแล้วปูสร้างมาถึงขนาดนี้ นานแค่ไหนแล้ว
ในข่าวมีอะไรบ้างที่ยังที่ไม่เป็นความจริงที่ครูอยากจะชี้แจง
ไม่เคย ซื้อแหวนเองค่ะ เพราะมันมีหลายประเด็น เออ

คือแล้วบอกว่าขอแบบอย่ามีภาพแต่งงานขอแบบหรูหรา

โอเคเขาเอาช่างภาพไปแต่เขาคงหวังดี

ไม่ได้เมคในข่าวบอกเมคอะไรอย่างนี้โกง
ถ้าเมคกูไม่จัดแบบหรูหราในโรงแรม

ใส่ชุดราตรีแต่งหน้ามีพี่ป้อมแต่งหน้า
คือแบบ โบไม่ว่าแต่งไม่

ปูไปรเมคคือเวนิสอิตาลีค่ะ
พูดเลยบนเรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้พูดจริงแบบถ้าจะ make ทั้งทีนะ ไม่ make ครึ่งทาง จ้าง wedding organize
จ้าง organize มาเลย คือเรียกว่าเราไม่ใช้ความรู้สึกมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยปูแบบโอเค แต่ปูก็ฮาออกตรงนี้เพราะปูก็แบบโอ๊ยเจ็บใจอะ แต่อันที่สองที่ปูรู้สึกว่า
ไม่ใช่ก็คือบริษัทเขาไม่ได้เจ๊ง
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้ เลยไปนิดนึง
และอันที่บอกว่าเขาเอาเปรียบปู

และเรื่องเปย์ขอพูดประโยคนึง
ผู้ชายไม่ใช่ธนาคารพี่

ไม่เคยซื้อของขวัญให้เขาคบกันมาสี่ปี

ตอนแล้วช่วงนั้นคืออะไรป้าตอนตอนไปตอนไปช้อปปิ้งคิดในใจบัตรอย่าห้าม
ผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านตาย เพราะคนแบบหันมามองปูเยอะมาก
ช่วงที่ข่าวออกไปเดินห้างคนก็แบบเหมือนมองอะ
มองว่ามีแหวนไหมมองมองสีหน้าภู แล้วแบบสี่วันก่อนปีใหม่
เรารักกันมันไม่ได้เลิกกันง่ายหรอกแต่เราก็มีความรับผิดชอบต่อเขา
เพราะการเตรียมงานแต่งงานมันมีค่าใช้จ่าย

ปูตัดสินใจว่าปูลดสถานะก่อน
ที่จะเป็นเรื่องลำบากกับพ่อแม่เขา
แล้วจริงถ้าปูต้องการจะสร้างซีนสร้างภาพ

จริงแฟนของเราไม่ได้แต่งเมืองไทย

ในวันที่เราถอดแหวนคืนเขา เขาไม่

แต่เขารู้ว่าสิ่งเขาเขามาเมืองไทย

เขาเห็นว่าปูทำงานมาตั้งแต่อายุสิบสามอะ

เขาเห็นเวลาคนหนึ่งเจอข่าวลบอะ
มันมีผลกระทบต่อจิตใจและอาชีพ

อย่าแพ้และอย่าล้ม อืมอย่าง

ให้เธออยากช่วยคนอยากทำงานสังคม
คนไม่เห็นด้วยคนว่าเธอ

การตัดสินใจแบบนี้มันคือทางออกที่ดีที่สุดแล้วเหรอครับครู
พี่ถ้าเรารู้ว่า
เรารับผิดชอบ

เพราะการที่เรากักคนอะ พี่สามสิบถึงสามห้าเป็นช่วง ช่วงหนุ่มเนื้อหอมเลยนะ
มันเหมือนปูไปกักผู้ชายคนนี้
รักเขาเกินที่จะกักเขาพี่เรารักใครจริงเราต้องปล่อย
ถ้าเขาเป็นของเราปูเชื่ออีกห้าปีเขาอาจจะมาขอปูทีก็ได้
อย่างงานแต่งที่เตรียมไว้นี่มันถึงไหนคะที่ที่จะต้อง เตรียมแล้วค่ะ
ก็คือล็อกสถานที่ทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ อืมก็ต้องยกเลิกไปหมด
เลิกด้วยเหตุผลว่าจริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเลย
เลยบอกว่าข่าวไม่ตรงสักอย่างเลย แต่ แต่อุ้ย เจ็บ เออ อืม เพิ่งรู้ ว่าเขาไม่รวย ค่ะ เพิ่งรู้ว่าเขาไม่รวยอย่างเงี้ยค่ะ คำถามเนี้ยตอบยากเพราะว่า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
ถอยกันนะคะมีน้ำตาทั้งคู่ไหมคะ มีค่ะรักกันเราคุยกันทุกวันปูปูมีอะไรปูปรึกษาแมทธิวทุกวัน

จริงแล้วแต่เรื่องอื่นคือแบบ พอปูปรึกษาไม่ได้
ปูรู้สึกว่าถ้าปูพูดกับเขาด้วยเหตุผลอีก
รอบในโทรศัพท์อะ เพราะว่ามันเจ็บ

มันเป็นความรู้สึกที่แปลกเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว

กลับอะแบบบายแค่นี้นะ

มันผ่านการ

ไม่งั้นเขาไม่คุกเข่าขอแต่งงาน

แต่ปูปูทิ้งเมืองไทยไม่ได้
ปูทำงานเมืองนอกชั่ววูบ

แต่ปูทิ้งเมืองไทยทิ้งครอบครัวปู
กูยังทำไม่ได้ ตัวเขาย้ายมาอยู่นี่ที่เขาไม่
มีเพื่อนเขาพูดภาษาไม่ได้ แบบเป็นชาวต่างชาติหาเพื่อนที่นี่
ก็ยากคุณแมททิวก็ไม่ใช่คนเที่ยวกลางคืน
มันเลยเป็นเขารอปูทุกวันตอนปูไปทำงาน
อืม พอพอเขาเริ่มมีงานทำแล้ว

ปูมีข่าวช่วงนึงมีหลายอย่าง
ปูก็เลยพุ่งกับงานทำงานสังคม

เพราะว่าปูเริ่มรับรู้อะไรเยอะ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

พอแรงกดดันของ งานแต่งเกิดขึ้น
ปูก็บอกเขาว่าปูขอทำงาน

เขาก็เรียกปูคุยว่า ยังไง

ว่า การเป็นผู้หญิงที่สู้มาตลอดและปู

ก็รู้สึกผิดกับข่าวสารที่เกิดขึ้น
รู้สึกผิดกับการที่ปูเลือกตัวเอง

เลยบอกว่าการเลิกกัน
ข่าวดารามันจะบอกว่ามือที่สาม

มันคือความรับผิดชอบ

รู้ว่า เราทั้งคู่คือผู้ใหญ่และรู้ว่าเดินหน้าต่อไปตอนนี้ยังไม่ได้ หลังจากนี้ปูก็จะปิดให้คนอื่นนะคะรอเขา ปูไม่มี
คนอื่น เพราะปูว่าผู้ชายคนนี้คือรักแท้ปู เพราะเขาเป็น เหมือนกัน
คนดีแต่แต่รักแท้ปูอีกคนหนึ่งคือตัวปู ปูรักตัวเองปูรักประเทศตัวเองปูรักครอบครัวตัวเองปูรักงานสังคมปูรักวงการบันเทิง ปูรักพี่ๆนักข่าวปูรักกล้อง ปูถอยไม่ได้
แสดงว่าหลังจากนี้เรื่องแต่งงานไม่อยู่ในหัวเราแล้วเลย
ไม่ค่ะเลยบอกข่าวไม่ตรงสักเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้ร้อนตัวว่าอยากจะแต่งงาน
เพราะกลัวที่จะเสียอิสรภาพตัวเอง
เพราะเขาคิดว่าถ้าปูได้แต่งงานและปูได้ไปพักที่เมืองนอกพักใจ
ชีวิตปูอาจจะมีความสุขมากกว่าการที่ต้องแข่งขัน ในจุดนี้
แต่ คนทำงานมาสิบเจ็ดปีอะพี่ ปล่อย วางปลงยาก อืมหยุดไม่ ได้ อืม ตรงนี้เราได้มุมมองยังไงบ้างอะคะโปเราได้มุมมองกับมันยังไงบ้างความรัก ที่โตค่ะ
ได้มุมมองว่ารักใครจริงปลงและปล่อย
แล้วก็เรียนรู้ว่าอาจจะเป็นที่ทำงานสังคมเยอะมั้งคะ
เวลาเราไปอุปถัมภ์เด็ก เราเห็นถึงว่าทำไมครอบครัวเขาดูแลเขาไม่ได้
แล้วปูก็คิดในใจว่าถ้าปูมีลูกของตัวเอง

คนเป็นแม่ความรับผิดชอบของตัวเองกลายเป็นลูก
แล้วเด็กที่ปูอุปถัมภ์เขาก็ไม่เหลือใครแล้ว
แต่ปูยังไม่ได้ในใจคิดว่าปูเองอยากมี
ไม่ไม่ได้คิดไม่ไม่ได้มีความต้องการ อืมโอเคนะ
ชัดเจนไหม อ่าหลายหลายเดือนแล้วค่ะ หลายเดือน
มันมันมันเป็นเทาๆอะเพราะว่าเหมือนเพลงที่
แต่เขาก็ไปลงพื้นที่กับปูเดือนเก้านะมันเลยบอกว่ามันเป็น

แต่วันที่ตัดสินใจคืนแหวนเข้าไป ไม่